สิ้นเดือนเต็มทนแล้วก็จะต้องบุกไปที่เกาะคำชโนธไปดูว่าเขาไปทำอะไรกันบ้างที่เกาะคำชโนธกัน
ครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีนะคะลานพิธีเขามีการจัดพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาขึ้น
เพื่อเป็นการแก้บนแล้วก็ขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคลภายในพิธีเนี่ยเจ้าภาพเขาก็จะนำพานบายสีพญานาคเก้าเซียน
บายสีเปิดทรัพย์แล้วก็บายสีรับโชคพร้อมเครื่องเส้นไหว้ต่างมาประกอบพิธี
โดยนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหมดห้ารูปมาร่วมทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการสร้างแรงศรัทธาและความเป็นสิริมงคล
ให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีนั่นเอง คนเยอะมากที่นี่ไม่ต้องบอกเลยว่าเยอะแค่ไหนเยอะมากจริง คนเยอะนะน้องใบตอง
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดค่ะก็จะมีนางรำออกมาร่ายรำถวายมือ
ซึ่งหลายคนโดยเฉพาะบรรดาคนที่ชอบสังเกตสังกาอะไรอย่างนี้เขาก็จะพากันไปจับจ้องดูเวลานางรำเนี่ยร่ายรำ

ใช่แล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่านางรำที่มารำถวายชอบให้โชค
อ๋อเหรอ นั่นน่ะสิ เอ๊ะนางรำให้โชคได้เหรอ เออเดี๋ยวไปดูซิว่านางรำเขาจะมาให้โชคในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ

แล้วนี่ก็เห็น พึ่ง นี่ค่ะ ถูกต้องเพิ่งเห็นหรือเห็นนานแล้ว เพิ่งเห็นหรือเห็นนานแล้ว เห็นพึ่ง
ก็บอกว่าเพิ่งเห็นเห็นพึ่งเนี่ย ใช่แล้ว ก็เพิ่งเห็นใช่ไหม ดิฉันก็เพิ่งเห็น
เห็นเจ้าตัวพึ่งมันลงไป เห็นน้ำตาเทียนนี่แหละคุณเอาไปดูกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คืออ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาทำพิธีกันแล้วดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเพิ่งเห็น
เห็นพึ่งเห็นอะไรกันบ้างไปดูชัดเลยค่ะ
ดิฉันใช้สมาธิอยู่คุณพูดอะไรรบกวนไปหมดตลอดเวลาไม่ได้เห็นไหมคุณเห็นไหมตกลงอะ
เห็นเออเห็นดิฉันก็เห็นเอาให้ดูกันเฉยว่าเห็นอะไรแบบนี้คือพึ่งเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำ
ก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ ใช่อย่าลืมนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล กำลังแหวกไหว้เลยเนอะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยดิฉันเห็นนี่เหมือนตัวนี่ไงเห็นไหมเห็นเห็นแบบนี้ไหม
เห็นอะไร เห็นแบบ อะไรอะ เอาแล้วไงเนี่ย เนี่ยคุณไปชี้ช่องทางไปทำนิ้วขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ แบบเนี้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะหาว่าเรามาทำให้คุณผู้ชมก็งมงาย อะนั่นไงไม่จบไม่จบไม่จบเอา คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นแบบเนี้ย
ไอ้เนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้สุดท้ายเนี่ย ผึ้งไง คุณเห็นไหม เห็นเห็นเห็นผึ้งเห็นผึ้งเห็นผึ้ง
ย้ำนะดูข่าวแบบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ